นี้นะฮะไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดนะฮะรางวัลที่หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม โอ้โห ผู้คนบอกว่าเลข
มันต่ำเหลือเกิน ท่านผู้ชมครับ
โชคดีก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับผู้ที่เป็นเศรษฐีใหม่นะครับ
เอาตรงนี้ก่อนนี่ปล้อมจราจรแห่งหนึ่งในท้องที่สอนอพญาไทยนะฮะ
มีตำรวจนายหนึ่งถูกหนึ่งใบหกล้านบาทครับ
นี่นะฮะที่สอนอพญาไทยนะครับป้อมจราจรแถวนั้นที่อุดรธานีมีตำรวจดวงเฮงเหมือนกันนะครับ
ถูกลอตเตอรี่หนึ่งใบหกล้านบาท
ดาบเสกฮะดาบตำรวจชายเดชเดชขันอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นผบหมู่สืบสวนสอบสวนสพเมืองอุดรธานีนะครับ
ดาบเสกบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝันคนมากระซิบข้างหูบอกเลขเก้าศูนย์
ทีนี้ก็กำลังทำงานอยู่มีพ่อค้าถือแผงลอตเตอรี่มาขาย
เห็นแต่เลขศูนย์สามไว้หนึ่งใบ นะฮะเห็นเลขศูนย์สามเลยซื้อไว้ใบหนึ่งนะครับ
แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงนะครับบอกดีใจมาก
เงินที่ได้เนี่ยเดี๋ยวไปให้เมียก่อนเลย สุดยอดเลยฮะดาบ

แล้วก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกนะฮะ
ส่วนที่สมุทรประการพระประแดงคนจะรวยช่วยไม่ได้จริงค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณวาสนาธาราธิษฐานอายุสามสิบเจ็ดปี
เดินไปเจอแบงค์ยี่สิบแล้วเลขท้ายแบงค์ยี่สิบอะค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่มาสองใบถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ

เธอบอกว่าคือตอนสักประมาณสี่โมงเย็นของวันนี้

จังหวัดที่มีการประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลพอดีเนี่ย

ตอนประกาศผลรางวัลที่หนึ่งได้ยินไม่ถนัดก็เลยเอาขึ้นมาตรวจ
หยิบมาตรวจปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ใบจังหวะนั้นรู้สึกดีใจน้ำตาไหลเลยนะฮะ
แล้วก็รีบหยิบโทรศัพท์โทรหาแม่บอกข่าวดีให้แม่รู้
หลังจากนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำเงินที่ได้ไปให้แม่
ไปใช้หนี้นอกเหนือจากนั้นก็ยังไม่ได้วางแผนนะคะว่าจะเอาไปทำอะไร
ส่วนนี้ฮะโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะ
ผู้ชายคนนี้เขารู้ล่วงหน้าว่าเขาจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรืออย่างไร

รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านสองใบ
แล้วก็เป็นการแคปภาพของหนุ่มคนนี้นะฮะ
โพสต์ไว้เมื่อวานสิบห้าธันวาคม

ซึ่งมีรางวัลที่หนึ่งอยู่สองใบที่เขาโพสต์

พรุ่งนี้ถ้าผมรวยนะผมจะนิ่งจะไม่ลืมตัว
จะไม่มั่วการพนันจะไม่ขยันหาเมีย
แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่รวย ผมก็ทำหมดนั่นแหละ

เอ้าโอ้โหเขารู้ล่วงหน้า